คุณผู้ชมคะนอกจากวันนี้จะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือวันอาสาฬหบูชา
ในวันนี้นะคะก็ยังมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เราเรียกกันว่า
จันทรุปราคาหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าราหูอมจันทร์นั่นเองนะคะ
ซึ่งตามความเชื่อหลักโหราศาสตร์ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ในเรื่องของโชคชะตาทั้งสิบสองราศี
ซึ่งรอบนี้ค่ะราศีที่อาจจะโดนหนักที่สุด
ก็คือราศีเมทุนค่ะ
อย่างไรก็ตามหมอไก่พพาธินีบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
อย่าหวั่นไหวส่วนจะมีผลกระทบอย่างไร
และมีพิธีไหว้แก้เคล็ดแบบไหนเราไปฟังกันเลยค่ะ
ชาวราศีเมทุนในช่วงนี้โอ้โหเจอการเปลี่ยนแปลงเยอะ
มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของพวกการย้ายงานออกงาน

คืองานเนี่ยมันจะไม่สมูทเหมือนเดิมแล้วก็คือจะมีปัญหาเข้ามา
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกแสงสว่าง

ก็คือเราก็ควรจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง

ทิ้งท้ายนะคะหมอไก่พพาธินี
จะบอกพิธีไหว้พระขอพรในช่วงวันพระใหญ่

มีวิธีเสริมดวงให้ปังมีพลังลุยงาน

หมอไก่ก็มีเคล็ดลับไหว้พระอย่างไร
ให้ได้คู่มาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ
ของอย่างแรกเลยเรื่องของแสงสว่างนะคะ

ก็คือจะทำให้เราพบกับทางสว่าง
บอกเลยคนโสดเนี่ยขอแนะนำว่าให้ไปถวายผ้าอาบน้ำฝนนะคะ

ก็คือหมายถึงว่าให้เราได้เจอกับคู่ครองเนื้อคู่ดี
อ่านี่ก็เป็นเคล็ดลับที่หมอไก่พอพาทินีนำมาฝากแฟนๆไทยรัฐนะคะ
อืมนะไม่ว่าจะราศีไหนคุณผู้ชมค่ะ
จะบอกเลยว่ามีสติไว้เสมอดีที่สุดนะคะ